ซุปเปอร์สตาร์ทั้งหลายนะฮะ

มากกี้ ป๊อกนะฮะแพนเค้กนะครับ ป๊อก น้องกระแต แล้วก็แล้วก็ โตโน่
เกรสแล้วก็นุ่นแล้วก็โตโน่ กระแตแบบใจถึงเนอะ
ถึงใจนางเลย อันนี้
อันนี้จริงผมบอกเลยว่าที่นางใส่อย่างนี้มาเนี่ย
เพราะนางต้องการให้เห็นลูกฟุตบอล

ถามว่าไง จะให้จะให้โยนไปรษณีย์ไปรษณียบัตรระดับไหนดีคะ
ระดับข้างบนใช้มือจับอะไรอย่างนี้
นะคะ นางตั้งใจตัดชุด หมายถึงชุด

ไม่หรอกเขาต้องการให้เห็นว่านี่คือลูกฟุตบอลของบอลยูโร

งงงงงง เออ เอาแต่เขาก็เป็นคนน่ารัก

โอ๊ยอย่าไปเน้นแหละ